เรื่องของการยึดรถทางทางการก็ชอบสำหรับ นโยบายนี้นะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็บอกว่านโยบายนี้เนี่ย
อาจจะมีการไปใช้ในทุกเทศกาลด้วยนะคะ
ก็กำลังเป็นสิ่งที่หารือกันอยู่นะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวขอบคุณตำรวจทหาร
แล้วก็กล่าวขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมดูแลความปลอดภัยและการจราจรให้กับประชาชน
ทั้งการเดินทางไปและกลับจากต่างจังหวัด

โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ฝากกล่าวชื่นชมทุกหน่วยงานที่ร่วมมือกันปฏิบัติหน้าที่

พลตำรวจเอกจัดทิพย์นะคะได้กล่าวถึงมาตรการต่างๆ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการยึดรถนี่แหละค่ะ
ซึ่งก็เป็นมาตรการที่ช่วยรักษาความปลอดภัย

อยากให้นำมาใช้ในทุกเทศกาลเลยค่ะ
นำมาใช้ทุกๆเทศกาลนะ
ก็เป็นการ ช่วยได้เยอะมากนะครับ

ถ้าพี่น้องประชาชนปฏิบัติตามกฎจราจร

ในเกี่ยวกับการความปลอดภัยเนี่ย
ผมว่าตรงนั้นก็เป็นตัวส่วนหนึ่งนะครับ

ฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ
สิ่งเหล่านี้ที่ที่ทำโดยนึกว่าไม่มีอะไรนะครับ
แต่สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่า

แม้กระทั่งเรื่องการควบคุม ขอความร่วมมือ

หลังจากปีใหม่แล้วคืนรถอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่า ในอนาคตต่อไปเนี่ยนะฮะ
จะช่วย ลดยอดผู้เสียชีวิตในแต่ละปี
แต่ละครั้งได้ได้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ

หลายคนก็พอจะโดนยึดรถก็พอเมาปุ๊บ

ขณะที่พลตำรวจตรีสมชายเกาสำราญค่ะ
การตำรวจทางหลวงก็กล่าวว่า
มีความพึงพอใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของ

ในการอำนวยความสะดวก

ที่สามารถระบายรถยนต์ให้ไม่ติดขัด
แม้ว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนทางหลวง
แล้วก็ส่งผลกระทบให้ถนนบางช่วงชะลอตัว
แต่ว่าทุกคนค่ะก็สามารถบริหารจัดการกันได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ส่วนการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรทั้ง เจ็ด วัน
พลตำรวจตรีสมชายก็ยอมรับว่ายังพบปัญหาจราจรในบางจุดค่ะ
อย่างเช่นบริเวณสถานีบริการน้ำมันแล้วก็จุดขายของฝาก
เพราะมีประชาชนเข้าไปแวะพักแล้วก็จอดรถซื้อของฝากด้วยนะคะ

ซึ่งข้อบกพร่องนี้ก็จะนำกลับไปหารือ
เพื่อแก้ไขการจราจรในช่วงเทศกาลในครั้งหน้าต่อไปนะคะ
มีรุ่นพี่บอกว่าขับรถกลับมาจากสระบุรี น้ำมันหมดปั๊ม อ่าฮะ อ๋อ
เขาบอกว่าคนกลับเยอะมากจริงก็อาจจะต้อง

เพราะว่าปีนี้เขาบอกว่าอย่างที่ผมบอกไป
ปริมาณของจำนวนรถยนต์ส่วนตัวเนี่ย
ขับออกขับเข้าต่างจังหวัดกรุงเทพเนี่ย

เท่ากับปีนี้เพิ่มขึ้นไปเกือบล้านคัน

เพราะรถยนต์ส่วนตัวออกมาใช้กันเยอะ

แต่น่าชื่นใจตรงที่ปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์

ใช่ไหมพบตรก็เลยพูดถึงเรื่องของฉายาตำรวจเสียทรง

เสียความรู้สึกกับฉายานี้ตัวเองก็ตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีนะครับ
แต่ว่าเพิ่งเข้ามาช่วงเปลี่ยนผ่าน
ตัวเองก็พยายามทำเต็มที่
ฉายานี้เหมือนเป็นการประจานกล่าวหาตนไม่ทำงาน
นะครับแกก็บ่นน้อยใจนิดหน่อย
เหตุและก็ภาพรวมการดูแลความปลอดภัยประชาชน
ส่วนหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐนิดนึงนะครับรถจักรยานยนต์โอ้โหเยอะเลย เยอะฮะอยู่เป็นของกลางอยู่ที่ลานจอดรถหน้าสนามบุญญจินดาสโมสรตำรวจวิภาวดีเขามาเก็บไว้ที่นี่เนาะส่วนหนึ่ง นะครับเพื่อเตรียมคืนให้กับประชาชนในโครงการคืนรถให้กับประชาชนมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือก่อนปีใหม่บเยอะ มาก ค่ะ ค่ะ อกว่า
รถประชาชน แต่อันนี้ว่าคืนรถมอบเป็นของขวัญปีใหม่ จะได้จำได้ว่าโดนยึดแล้วลำบากหลายวันอยู่ ครับเขาคืนกัน
ช่วงระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า มกราคมนะครับ
ทราบว่าเป็นเจ้าของรถของท่านเองก็ต้องไปรับรถซะนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้เนิ่นนานนะครับ